ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดระยองค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะไปซื้อเบอร์เงินคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมคะเบอร์เงินเบอร์ทองหวยใต้ดินอะไรแบบเนี้ยแล้วเธอถูกรางวัลงวดหนึ่งมิถุนายนเลขศูนย์เก้าไปขึ้นเงินรางวัลกับคนขายคนขายบอกว่ามีคนมาขึ้นเงินแล้วถูกจริงปะเนี่ยทะเลาะกันไปหนึ่งรอบหลังจากนั้นพยายามจะ

นแล้วเดี๋ยวก็จะขี่รถหนีไป นี่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มิถุนายนค่ะที่หน้าอนามัยเขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคือนางสาวจำเรียงอายุห้าสิบห้าปีเธอโชว์รอยแผลฉีกขาดที่ใบหูเย็บสิบเอ็ดเข็มนะคะ
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปซื้อเบอร์เงินถูกรางวัลเลขศูนย์เก้าเป็นงวดหนึ่งมิถุนายนซื้อตั๋วเงินจากนางใจอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ
ตัวนางสาวจำเรียงบอกว่าคือก่อนหน้านี้เอาเบอร์เงินไปขึ้นรางวัลแต่ถูกนางใจคนขายเนี่ยถามว่าเอาเบอร์มาจากไหนมีคนถูกไปแล้วนะมาขึ้นเงินไปแล้วนะจ่ายไม่ไหวหรอกแล้วก็ทะเลาะกันนี่ทะเลาะกันที่ตลาดไปแล้วรอบนึงนะคะ จากนั้นมีคนมาไกล่เกลี่ยให้เลิกแล้วต่อกันไป แต่ทีเนี้ย ตัวนางใจคนขายอะเอาเลขของเธอไปให้คนอื่นดู
เธอไปเมาส์เธอว่าเนี่ยเธอตุกติก เธอก็เลยไม่ยอม เธอไปท้านางใจคนขายว่าพูดแบบนี้มันไม่ได้นะ ไปสาบานกันเลย สาบานต่อท้าวเวสสุวรรณเลย เธอบอกเนี่ยเลขที่เธอถูก
ดูซิก็หยิบเบอร์ในกระเป๋าไปให้เขาดู
พอเขาดูแล้วเขาบอกว่ามึงไปเอาเบอร์มาจากไหน
เขาว่าอย่างเงี้ยเอาเบอร์มาจากไหน
คือคืองวดประจำวันที่เท่าไหร่ครับ จะงวดที่มันออกข้างล่างศูนย์เก้าอะจ้ะ
ม ก็คือหลังจากนั้นหลังจากนั้นเราได้ไปทวงถามเขาว่าเราถูกเลข
ค่ะแต่เขาบอกว่าคนอื่นถูก มีคนถูกสองคนแล้วเขาจะจ่ายไหวเหรอ
ก็เลยเกิดมีปากเสียงแล้วก็ไปทะเลาะกันที่ตลาด นานไหมครับ
จนกระทั่งวันที่เขามาทำร้ายเราอะฮะ ก็นานอยู่จ้ะ
แต่เขาก็เอาเบอร์ของเราเนี่ยไปให้คนอื่นดูคนที่ในที่เขารู้จักที่ตลาดเขาดิน
ครับว่าเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันเขาว่าสีไม่เหมือนกันเขาว่าอย่างเงี้ยอ่า
ไปให้เขาดูกันหลายคนอยู่เพราะว่าเทียบดูว่าไม่ใช่ก็มันก็สีเขียวเหมือนกัน
อืมครับแล้วเขาได้แจ้งไหมว่าใครเป็นคนถูกอะครับ เขาเขาเขาไม่ได้แจ้งเขาเขาบอกว่าคนอื่นถูก
สุดท้ายนะคะผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแกลงนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรอใบรับรองแพทย์ก่อนถึงจะสามารถเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำได้
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แต่เรื่องนี้ก็เป็นในมุมของการทำร้ายร่างกาย
แต่มิ้วเข้าไปดูข้อมูลในกระทรวงยุติธรรมของเว็บไซต์เขา
เขาเคยมีโพสต์เตือนเอาไว้หลายครั้งนะคะ ตั๋วเงิน ตั๋วทอง หวยใต้ดินมันผิดกฎหมาย
พรบการพนันจริงแล้วต้องขออนุญาตเป็นความผิดทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
มีทั้งโทษจำคุกและโทษปรับด้วยนะคะ